คุณผู้ชมคะประมาณช่วงเที่ยงเมื่อวานนี้ค่ะ
มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะคะที่จังหวัดจันทบุรี
มีคนขับรถวัยสามสิบสองนะ

เสียหลักแหกโค้งแล้วรถชน
สภาพรถเนี่ยนะคะคุณผู้ชมกู้ภัยถึงขั้นตกใจ ครับ

คือเละเลยนะเครื่องหลุด
เลยค่ะคือมองไม่ออกแล้วว่าเป็นรถอะไรแบบไหน

แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่าคนขับรถ

นิดหน่อยเองอะ เนี่ยดูสิ เนี่ยนะคะรถคันนี้คือ ครับเหมือนคิ้วขวาแตกนิดเดียว นะฮะ
เห็นด้านท้ายเออจะเห็นรุ่นอยู่ กู้ภัยมาเห็นยังสายหัวเลยค่ะ ครับ
เพราะว่าเละจริงตัวถังฉีกหลุดออกเป็นชิ้น
หลังคาเปิดปลิวหายไปทั้งแผ่น เหลือแต่เบาะค่ะ เดี๋ยวบอกเลขทะเบียนรถให้ค่ะ
ทะเบียนรถนะคะกไก่บใบไม้ห้าสามเก้าเจ็ดจันทบุรีค่ะนี่
มันชัดเจนอยู่ชิ้นส่วนเดียวที่เหลืออยู่ ใช่คือมันหลุดโค้งอะ
แล้วก็ไปชนต้นไม้ที่บริเวณโค้งหมอหวานถนนสุขุมวิทตำบลคลองนาราย
อำเภอเมืองจันทบุรีเที่ยงครึ่งเมื่อวานนะคะ
ชาวบ้านเรียกโค้งนี้ว่าโค้งร้อยศพเพราะมีอุบัติเหตุบ่อยมาก
แหกโค้งบ่อยจริงจริงซากรถที่เห็นเนี่ยนะคะคนขับ
ตอนแรกเห็นรถนะกู้ภัยก็นึกโอ้โหคนขับไม่เจ็บหนักก็เสียชีวิตอะ
แต่พอเจ้าหน้าที่ไปช่วยถึงกับอึ้ง ผู้ชายคนนี้ที่ขับรถนะคะ
ลุกขึ้นมานั่งเองได้ปกติเนื้อตัวไม่มีแผลอะไรเลย นี่ไง
หางคิ้วแตกนิดเดียว ลุกขึ้นมานั่งเองเลย แค่คิ้วแตก นี่นะฮะ อ่า
ทั้งทั้งที่สภาพรถโอ้โหพังแบบยับเยินนะคะ
แต่สภาพรถต้องต้องคิดเลยว่าคนขับหนักแน่นอน จริงจริงจริง
รอดมาได้ยังไงครับคนขับรถคนนี้ชื่อว่านายอังคาร
อายุสามสิบสองเป็นชาวอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีค่ะ
คนขับเขาเล่าให้ฟังว่าเขาขับรถกลับจากทำธุระที่อำเภอสอยดาว
มุ่งหน้ากลับบ้านที่อำเภอขลุงอะค่ะ พอมาถึงจุดเกิดเหตุ
เสียหลัก แหกโค้ง ชนต้นไม้แล้วก็พุ่งลงร่องกลางถนน
จนสภาพรถเป็นอย่างที่เห็นพอกู้ภัยไปถึงจุดเกิดเหตุ
ก็ถึงขั้นกับต้องถามเลยว่าไม่เป็นอะไรเลยเหรอ
เนี่ยค่ะทำเป็นภาพกราฟิกให้ดูว่าจังหวะที่เข้าโค้งอะนะคะ
มันเสียหลักแล้วพุ่งไปข้างทางชนต้นไม้แบบนี้
แล้วรถหมุนแบบอย่างนี้เลย คนขับนายอังคารคนนี้นะคะ
พอกู้ภัยถามว่าไม่เป็นอะไรเลยเหรอเนี่ยนะคะ เขานำพระมาโชว์เลยค่ะ
นี่ไง มีพระห้อยไว้เต็มคอเลยค่ะหนึ่งในนั้นคือพระหลวงพ่อคง
แห่งวัดวังสรรพรสอำเภอขลุง นายอังคารบอกว่าน่าจะเป็นเพราะบารมีของหลวงพ่อคงนี่แหละ
ที่ช่วยคุ้มภัยทำให้รอดชีวิตมาได้ราวปาฏิหาริย์นะคะ
อืมเนี่ยค่ะ เนี่ยมียงมียันอยู่บน หลังคารถด้วยเนอะ
นะฮะเหนือสิ่งอื่นใดครับต้องขับรถไม่ประมาท นะครับ อีกหนึ่ง ถูกต้องค่ะ